เกิดมานานร่วมห้าปีหมายถึงหมายถึงยังเกิด

สาดตั้งแต่ร่วมร่วมก่อนหน้านี้แล้ว

โวยวายเคาะกำแพง

ซึ่งเรามีคลิปที่เอ่อหลานเขาถ่ายไว้

โตแล้วโตแล้วใช่แล้วก็เป็นเด็กผู้ชาย

อะไรขึ้นเพราะมันมีตั้งแต่ใช้

เครื่องก้อนหินเครื่องกระถางต้นไม้
ถุยน้ำลายใส่ แล้วก็

แรงขึ้นไงมันแรงมาเป็นลำดับ

คนของเราหรือว่าครอบครัว
เราเนี่ยเราออกมารักษาสิทธิ์
แล้วก็อยากจะมาเป็นวิทยาทาน

ให้คนหลาย ๆ คนที่เขามีปัญหาเหมือนเราอะ

เป็นซีซั่นเลยอะแจ้งตลอด แจ้งแล้วแจ้งอีก อ๋อ

คือคือคือแจ้งมาตลอดคือแจ้งมาตลอดและข้างบ้าน

ก็ร่วมกันแจ้งแต่มันมันมัน
ไม่หาหา solution ไม่ได้ เพราะว่า
ทางนู้นก็บอกว่าเขาทำ

น้ำที่สาดเข้ามาอะไรเข้ามา หลักฐานอะ

คลิปที่ที่เกิดขึ้นนั่นคือคุณเอ็กซ์ใช่ไหมฮะ

เดี๋ยวขอดูคลิปไปด้วยให้คุณโก้เล่าให้ฟังให้คุณเอ็กซ์เล่าให้ฟัง

ที่แบบว่าเราตั้งเอาไว้หน้าบ้านแล้วก็คุณ เอ็กซ์ เนี่ย
ทำอะไรอยู่เดี๋ยวให้คุณเอ็กซ์เล่าแล้วกันเนาะ
ครับก็ผมเรียกรายเดอร์มาส่งของให้ลูกค้า

ระหว่างที่ส่งของให้ไรเดอร์หยิบเงินให้เขา

ผมด้วยความที่โมโหก็ถามว่าเฮ้ยทำอะไร
เทอะไรลงมาลงมาคุยกัน

เพราะว่าด้านขวาเนี่ยคือตึกของเขา

เราก็ด้วยความที่โมโหก็ถามเทอะไรอะ

มันเป็นแบบจากน้ำกรดอะพูดง่ายๆตรงเนี้ยทำให้แบบพื้นเพิ้นเป็นดง
เป็นดวง คือแต่ก่อนเขาเคยสั่นใส่หน้าหลานเนี่ยเป็นน้ำเปล่า อันนั้นน้ำเปล่า
แต่ตอนนั้นเกิดอยู่เหตุชั้นสองคือหลานออกมาปิดหน้าต่างชะโงกหน้ามา
เขาก็สาดใส่หน้า คือแต่เราทำอะไรไม่ได้ไง
สิ่งที่ทำคือทน ทนแล้วก็ทน ทนไปเรื่อยๆ จนแบบ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นต้องใส่พี่พี่สาวต้องใส่เสื้อแขนยาวออกมาจากบ้าน
หรือกางร่มก่อนเข้าบ้าน อ่าแล้วอย่างอย่างที่ถามเขาวันนั้นว่า
ว่าทำอะไรเขาบอกว่าอะไรอะเขาบอกไหมเขาบอก
เรื่องไหม เขาตอบว่าไปเรียกตำรวจมา ให้ไปเรียกตำรวจมา
ใช่ตำรวจมาเขาก็บอกว่าตำรวจเป็นตัวปลอม
ปลอมตัวมาเฮ้ยงงไหมล่ะคือมันมันคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
แล้วก็แบบมัน เหมือนเขาพูดคนละภาษาอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้บ้านหลังเนี้ยฮะคุณโก้ที่เขาอยู่ข้างเราเนี่ย
เขาอยู่กันกี่คนเขาอะไรยังไงแล้วแล้วคนที่ก่อเหตุคือใคร
ก็สี่คนนะครับประกอบไปด้วยใครบ้างครับพี่นกเดี๋ยวให้พี่นกเล่า
มีคุณแม่ของเขา แล้วก็มีตามคลิปก็คือผู้ชายคนนั้น ครับ อืม
แล้วก็มีผู้หญิงเป็นน้องหรือพี่เขาอีกสองคนนี่แหละ ทั้งหมดสี่คน
แม่แล้วก็ตัวเขาแล้ว ก็ผู้หญิงอีกสองคน ใช่ ใช่
พี่น้องกันเป็นพี่น้องกันแล้วตัวเขาอายุเยอะแล้วไหมหรือว่า
ทำงานทำอะไรหรือว่าที่บ้านเขาทำอะไรหรือเปล่าหรือ ก็อยู่อย่างนี้ทุกวันนะคะ
เขาก็อยู่ในบ้านของเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้เหรอ
ไม่ทราบค่ะ อืม ไม่มีหลักแหล่งที่แน่นอนนะครับ แต่ที่เคลี้ยงหินเนี่ยแน่นอน
ว่าเป็นเขา แล้วก็แบบอย่างเช่นโก้ลงใน Facebook ถามอย่างเงี้ย
ก็มีคนใน Facebook มาตอบด้วยว่าพี่ครับผมก็เคยแจ้งความไปแล้ว
ผมมาเป็นลูกค้าร้านตัดผมที่อยู่ข้างของพี่นี่แหละ
มาปุ๊บเขาก็เครื่องหินใส่รถ และลูกค้าหลายๆคนที่มามาทำผมที่เนี่ย
เนี่ยค่ะ ภาพนะเห็นไหม เนี่ยดูไม่มาอีก เพราะว่าเนี่ยมาโดนรถด้วยไง ครับ
หลังจากนั้นมันเกิดเหตุอีกวันก็มาลาดต่อยใช่ไหม ใช่มาลาด
คือที่แบบเกิดแล้วเป็นเรื่องแล้วอีกวันนึงก็มาลาดอีกเหมือนเขา
เขาไม่รู้ฟังหรือเขาไม่รู้ภาษาหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คือ
คือตอนแรกอะถ้าจากหน้าต่าง ถ้าคุณภาคภูมิสังเกตเนี่ย รถของหลาน
ตอนแรกก็ไม่มีแล้วพอมาอีกวันหนึ่งมันก็ด่างเพิ่มขึ้นแล้วบอนกระดาษที่ปลูกใหญ่ๆก็คือ
เละหมดเลย ใช่ รถสีแดงใช่ไหม แต่ตอนนี้มันด่าง ใช่ครับสี นี้เลยตามรูปเลย
รถคือจอดอยู่หน้า หน้า หน้าตึกของคุณโก้ หน้าตึก ครับ
แล้วก็ตึกคุณโก้อยู่ตรงกลางตรงนี้ ขวาคือเขาใช่ด้านขวาเป็น เขา
ด้านซ้าย ซ้ายคือร้านทำผมที่ว่าเวลามีลูกค้ามาจอดรถอะไรก็โดน
เพราะคำว่าจอดรถเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามมันติดคลอง
มันเป็นทางสาธารณะจอดได้ทุกคัน
แต่ถ้าใครรัศมีไปตรงกับบ้านเขาเมื่อไหร่แล้วก็เตรียม ตัวเลยประตูหน้าบ้านเขา อะไม่ ได้
เขาก็จะฉีดน้ำไล่จะด่าแล้วก็จะจะแบบบางทีก็จะปาอะไรออกมาแบบว่า
ก็คือถ้าตรงรัศมีตรงข้ามหน้าบ้านเขาเนี่ยห้ามจอด อือฮึ
ทนมาเท่าไหร่ห้าปี ห้าปีเพราะเกิดเหตุนี้ก่อนโควิด
ก็เกิดก่อนแรกเลยเขาก็ไหม้นะ
แล้วก็ใช้ เอ่อแรกๆจะไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่า จะจะ แค่เครื่องมีดมาเครื่องมีด แต่ไม่โดน ก่อนนั้น ใช่หลานเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเค ลี้ยงมีดเนี่ยนะ เคลี้ยงหินนี่ ก็ว่าหนักแล้วเคลี้ เป็นด้ามด้าม
คือลูกชายอะกำลังทำต้นไม้ใช่ไหมคุณเอ็กซ์ทำต้นไม้ดินอยู่เนี่ยเขาปา

ติดไอ้แสลนพอดีเลยมันก็เลยไม่โดน ก็เลยไม่รู้ว่าแรงไหมเครื่องมีดลงมา
โอ้โหมีดนะฮะ เออมันมันอยู่จนแบบว่าเราก็ทนไม่ไหวอะ
พี่สาวหลายครั้งแล้วทำไมไม่ไปแจ้งความทำไมเรื่องนี้มันแบบไม่ได้ คือทางนี้เขาบอกเขาแจ้งจนไม่รู้จะแจ้งยังไงแล้ว แล้วทางหลานก็แบบว่า แบบ จนแบบหลานอีกคนเนี่ยต้องย้ายออก ย้ายมาอยู่บ้านเรา แต่กลายเป็นว่า คือถ้าเราเราจะต้องซื้อบ้านใหม่เหรอ โทรหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือการซื้อบ้านของคนหนึ่งคนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า
จะต้องย้ายกันง่ายๆแต่ตรงเนี้ยเราเหมือนเราเหมือนแบบ อะไรนะเคลี้ยงหิน

เราก็เลยส่งกล้องวงจรปิดให้ดู

อันนี้ก็ต้องถามคุณเอกอีกทีหนึ่งครับ
คุณเอกพบมันคือฟังปัญหาแล้วมัน มันจะทำยังไงเนี่ยมัน

คือวันนี้เราคุยกันตรงนี้นะพี่อุ๋ยมันดูมันมีรอยยิ้มนะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่หน้างานจริงเนี่ยมันยิ้มไม่ออกนะครับ
มันเป็นภัยสังคมในรูปแบบหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าพี่อุ๋ยจำได้เพจสายใหม่ต้องรอดก็เคยรับเรื่องร้องเรียนแบบนี้มาตลอดตลอดเรื่อยๆ
ในพื้นที่สายใหม่ก็มีใกล้เคียงก็จะเจอมาโดยตลอด
ซึ่งผมต้องเรียนกับทุกท่านนะครับเรียนกับพี่โก้เรียนกับพี่ทุกคนนะครับว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดคดีอาญา
รวมถึงแม้กระทั่งการสาดน้ำนะครับการทำเสียงเอือทึกคึกโคงทุบตีด่าทอเนี่ยมันสามารถแจ้งความรับคดีได้ทุกคดีหมดเลย
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไป ประสงค์ที่จะดำเนินคดี ที่โรงพักหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ
แต่ว่านับแต่เนี้ยผมได้คุยพี่โก้แล้วว่าเอาทุกข้อกล่าวหา รวมถึงต้นมงต้นไม้ที่มีรอยด่างรอยอะไรเนี่ย ไปแจ้งความให้หมดคำนวณราคาเลยครับต้นไม้ต้นเท่าไหร่
ต้นไม้ต้นละหมื่นอย่างเงี้ยมันมันเป็นไม้ด่างที่เขาเลี้ยงไว้ปลูกไว้สำหรับ ขายนะครับต้นไม้แพงก็ดูสมมติต้นละหมื่นสิบต้นแสนก็ไปแจ้งความว่าความเสียหายเท่าไหร่
แต่วันนั้นก็ไปไปแจ้งความที่สอนอวังทองหลางใช่ไหมในในกรณีของคุณเอ็กซ์ใช่ไหม

แต่ว่าคุณเอกพบบอกว่าทางที่ดีเนี่ยมีกี่เรื่องกี่ราวเนี่ยควรไปแจ้งให้หมด
ใช่ถ้าเกิดพี่เอกเขาบอกว่าถ้าทำรถก็ไปเจ้าของรถไปแจ้ง ทำต้นไม้เจ้าของต้นไม้ไปแจ้งหรือร้านทำผมอยู่ข้างๆถ้าคิดว่าเขาเคยโดนทำ ก็ไปแจ้งความได้ใครก็ได้ อืม
ที่แบบว่าเคยมีประสบการณ์โดนเครื่องหินตรงนั้น หรือว่าได้รับความเสียหายก็สามารถไปให้เบาะแสเพิ่มเติมได้

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง